อีกประมาณเดือนนึงจะได้เลือกตั้งแล้วคุณผู้ชมครับโอ้โหตอนนี้พักการเมืองหาเสียงเข้มข้น
ใช่ค่ะ นะครับอ้อนได้อ้อนทำอะไรได้ทำอย่างเวทีพรรคเพื่อไทยที่จังหวัดนครพนมนะครับ
เขาบอกว่าเขาขอกรวดน้ำไล่เผด็จการแล้วจะอ้อนชาวนครพนมให้เลือกเพื่อไทย

สาธุไปแล้วก็ตายแล้วก็ทราบปะถาวาริวหาปรปุเรนศึกษาคลังเอวเมอมิโตขีนังสาตุจามกาตุมตาโน ฮะ โอ้ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้เดี๋ยวเดี๋ยว ไปซะอยู่แปดเก้าปีให้ได้ชาติบ้านเมือง
คุณอดิศรเพียงเกตครับผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อของเพื่อไทยไปกับนายเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์นะครับ
นางระเบียบรัฐพงพาณิชย์ไปเปิดเวทีปราศัยที่อำเภอนาแกจังหวัดนครพนมครับ
ไปช่วยนายณพศกรขออภัยนะครับถ้าผมอ่านชื่อผิดณพศกรครับทรัพ
ทรัพยสิทธิ์ผู้สมัครสสเขตสี่ของพรรค
หาเสียงช่วงหนึ่งบนเวทีเนี่ยนายอดีศรกรวดน้ำแผ่เมตตา
ไล่พระเด็จการครับแล้วก็รัฐบาลเผด็จการให้ออกจากประเทศไทย
จะได้มีประชาธิปไตยที่สมบูรณ์คุณอดีศรว่าอย่างนั้น
นโยบายของพรรคเพื่อไทยครับเขาบอกว่ามุ่งแก้ปัญหาปากท้อง
ไม่เอายาเสพติดยาบ้ากัญชาไม่เอานะครับ
แล้วมั่นใจคนอีสานยังเหนียวแน่นเลือกเพื่อไทย
แล้วก็ชวนแสดงพลังปิดสวิตช์สวนะครับสองร้อยห้าสิบคนด้วย
ขณะที่ไทยสร้างไทยนะครับก็ปล่อยคลิปการส่งเสริมกฎหมาย
สมรสเท่าเทียมและอัตลักษณ์ทางเพศสภาพ
โดยเห็นว่าประเทศไทยเนี่ยมีวัฒนธรรมนะครับ ก็คือมีศิลปินนะครับ
คู่จิ้นซีรีส์วายภาพยนตร์วายโด่งดังไปทั่วโลก
อันนี้แหละเขาบอกว่าเป็นวัฒนธรรมวาย ศิลปินไทยหลายคนโกอินเตอร์นะครับ
จะได้สนับสนุนให้อุตสาหกรรมที่สืบเนื่องมาจากความหลากหลายทางเพศ
ดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มาประเทศไทยด้วย
แล้วยืนยันนะครับจะผลักดันความเท่าเทียมทางเพศในทุกมิติครับ
ไปดูพิธาลิ้มเจริญรัฐนะครับหัวหน้าพรรคก้าวไกลนะครับ
เสื้อลายดอกและสงกรานนะครับต้องสวมเสื้อลายดอก
แห่ไปครับทั่วเมืองตราดไปหาเสียงช่วยนายศักดินัยนุ่มหนู
ผู้สมัครสอสอตราดเขตหนึ่งนะครับของพรรคให้รักษาแชมป์เอาไว้ได้นะครับ
ขอโอกาสให้ชาวตราดเลือกกลับเข้าสภาไปอีกสักครั้ง
ตลอดเส้นทางมีประชาชนนะครับและกลุ่มวัยรุ่นนะครับ
เป้าหมายของพรรคเขาอยู่แล้วมาขอถ่ายรูปแล้วก็ต้อนรับอย่างอบอุ่นครับ
แต่ที่เชียงรายคุณผู้ชมครับนายรัฐธนวัฒน์พุทธจันทร์
ผู้สมัครสสเขตสองพรรคก้าวไกลนะครับขึ้นโรงพักเวียงชัยฮะ
อ้าวป้ายโบซะแล้วนะครับแจ้งความว่ามีคนร้าย
กรีดทำลายป้ายหาเสียงเสียหายทั้งที่ติดตั้งอยู่ใกล้ป้อมสายตรวจ
ป้อมสายตรวจบ้านได้ตะบนเวียงชัย ยี่สิบ เมตรเท่านั้นห่างกัน
เพราะเขา เนี่ยเพิ่งจะนำ ป้าย มาติดนะ ครับเมื่อวันที่ แปด เมษายนโอ้ โหกรีดเลยวัน เดียว สาเหตุตอนนี้เรา มอง ว่าน่าจะเป็นอ่า อาจ จะมี การ ทำลาย
ไม่ถึงวันด้วย และ ดูจากป้ายที่เสียหายนะครับคนร้าย ตั้งใจกรีด บริเวณ ใบหน้าของ ผู้สมัครเลย เราดู ลักษณะของ ลมแล้วน่าจะไม่ใช่ถ้าลมเนี่ยมันคงต้อง หัก
รงนะครับแต่ตรงนี้ เนี่ยมันเป็นเฉพาะจุดนะครับ แล้วก็เป็นตรงอ่าใบหน้าของตัว ไม่ทราบว่า ใช้ อะไรทำลายนะครับเดี๋ยว ตำรวจไปตรวจสอบกล้องวงจรปิด หน่อยครับ
ถูกกรีดอยู่ที่หลังป้อมยาม สี่แยกบ้านได้นะครับ
วันนี้ก็รีบมา เช็คและตรวจสอบดูปรากฏว่าเหมือนเป็นการถูกทำลายจริงๆแต่อาจจะถูกอของแข็ง
และเลือกตั้งครั้งนี้นะคะ ไทยรัฐโพลก็ชวนคุณผู้ชมมาทำโพลด้วยกันเป็นครั้งที่สามแล้วนะคะ
ครั้งนี้เนี่ยชวนคุณผู้ชมนะคะร่วมกันทำโพลว่าคุณจะเลือกใครเป็นนายกรัฐมนตรี
ช่วยกันตอบแบบสอบถามเข้ามานะคะ จะเลือกใครเป็นนายกรัฐมนตรีและลงคะแนนบัตรทั้งสองใบให้กับสสจากพรรคใด
เป็นการสำรวจความคิดเห็นครั้งที่สามค่ะนะคะ
ก็สำรวจกันตั้งแต่ หก เมษายนถึง ยี่สิบ เมษายนนี้นะคะ
แล้วไทยรัฐจะสรุปผลการสำรวจเผยแพร่ผ่านทุกช่องทางของสื่อในเครือไทยรัฐกรุ๊ปค่ะ
คุณผู้ชมก็สามารถร่วมทำโพลได้นะคะ